My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ผู้ชายวันนี้กลายเป็นแฟนคลับเขาเลยนะพูดเลยแบบร้องได้ทุกเพลง

ทั้งนั้นไม่ว่าจะยุคไหนยุคไหน รุ่นเก่าของวงการจริง ๆ เลยอะ เหงือกติดฟันเลยอะ ไม่ลงเลยอะ

เองก็ร้องได้เหอะตัวเองเกิดไม่ทันนะเด็ก รู้จักปะล่ะ ฉันคงไม่ อะไรอะ เพลงอะไร

โอโหไปกลับมาก็รู้โปรโมส

เถียงกันเนี่ยนะเกรงใจอายุแม่บ้าง

ไม่พูดสักคำเลยนั่งยืนนิ่งอยู่เลย

ตัดให้ขาด เลยจับ จับจับ ทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ผู้ชายในฝันวันนี้เปิดบ้านต้อนรับศิลปินหนุ่มรูปหล่อ
เจมส์เรืองศักดิ์เจ้าของเพลงเศร้าสุดฮิต

และเพลงข้าวมันไก่ที่ร้องกันได้ทั้งบ้านทั้งเมือง
เมื่อต้นปีหนุ่มเจมส์ได้หักอกสาวทั้งประเทศ
ด้วยการประกาศแต่งงานกับครูสาวสุดสวย
วันนี้เขาจะมาเปิดเผยเรื่องราวความรักให้แฟนๆ
รวมถึงสามแม่บ้านได้อิจฉาตาร้อนกันขนาดไหน

สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับน้องเจมส์เข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝัน

วันนี้คุณแม่ขอเตือนว่างดกระดีกระดา

อ้าวต้องบอกไว้เลยว่าจะทำอะไรต้องเกรงใจภรรยาเขานะ

คือตอนนี้ต้องถามตรงเลยชีวิตพ่อบ้านของน้องเจมส์เป็นไงบ้างคะ?
ชีวิตพ่อบ้านเลยใช่ไหมครับก็
จริงแล้วมันก็มันก็คล้ายๆกับตอนเป็นแฟนกันนั่นแหละ

อันลูกกาวชอบมาก

คือตอนตอนที่เราเป็นแฟนเนี่ยเราก็มีความเข้าใจกันเหมือนฉันสามีภรรยาอยู่แล้ว
เรามีการคุยกันเรามีการมีข้อตกลงร่วมกัน
เราก็แบบใช้ชีวิตแบบด้วยความเข้าใจ

ไม่ไงคือตอนแรกเนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าเขามีครอบครัวแล้ว
แต่กะจะแบบพูดเรื่องงงเรื่องงานอะไรก่อน

นี้เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องถามต่อเลยแล้วกันนะว่าไปปิ๊งรักกับภรรยาคนนี้ได้ยังไง
จริงแล้วเนี่ยมันก็เหมือนมันก็เหมือนเรื่องตลกนะ
ก็คือว่าผมไปทำงานที่จังหวัดนคร

เสร็จแล้วเนี่ยคือภรรยาเนี่ยเขาเหมือนกับเขา

เป็นแฟนคลับ ประมาณนั้นคือภรรยาเนี่ยเป็นเด็กเรียน
นะเป็นเด็กแบบเรียนเก่งเด็กเรียนทุนอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะชอบศิลปินก็ชอบอยู่คนเดียวเนี่ย คุณเจมส์

ปีอะสิบเจ็ดปีก็ดูรูปนี้มาตลอด
แล้วไม่เคยเจอไม่เคยดูคอนเสิร์ตที่ไหนมาก่อน

ไปเจอตรงจุดไหนคะ ไปเจอตอนนั้นเขา

คือผมเนี่ยไปทำงานที่นั่นอยู่ล็อบบี้พักที่นั่น
แล้วที่นั่นก็มีฟิตเน็ตใช่ไหมฮะเขาก็ไปออกกำลังกาย

แล้วคู่ของคุณเจมส์เนี่ยมันมีอะไรที่มันต่างกันไหม

ใช่ไหมครับเวลาต่างมันจะไม่เหมือนกับงานราชการ

ใช่เวลาทำงานของเราเป็นเวลาพักผ่อนของเขา
อะไรอย่างเงี้ยเวลาทำงานของเขาเป็นเวลาว่างของเรา

ใช่มีแค่นั้นแหละ เวลางอนใครง้อใคร

ง้อ แน่นอนอยู่แล้วแหละคุณเจมส์
แล้ววิธีง้อเด็ดทีเด็ดงอนอยู่

เวลาที่เราง้อใครสักคนนึงเนี่ยเราต้อง
เราก็ต้องเหมือนเหมือนการสารภาพบาปอะ
โดยที่คุณคิดว่าบาปจริงอยู่หรือเปล่า
ก็ทั้งคู่อะเราก็ต้องบอกว่าเราจับอารมณ์ตัวเองได้นะว่า

ไม่มีการร้องเพลงให้ฟังเหรอเวลาง้อ

มีร้องเพลงด้วย

ยอมของพี่นพพรชำนิ
โอ้ยหวานอะ

อยากไปจีบผู้ชายต้องใช้เพลงยาว

ถามหน่อยว่าอย่างนี้มีกลัว

แล้วเราไม่กล้าที่จะทำให้เกิดการด่างพร้อย

เพราะว่าอะไรฮะ ใช่เพราะว่า เขาเห็นคุณค่า

เราไม่กล้าที่จะทำอะไรที่ไม่ไม่ดี

เพราะตอนนี้นะชีวิตเราทั้งสามคนก็

เราจะมีเจ็ดสถานการณ์สมมุติรออยู่พักสักครู่ค่ะ

สมมุติว่านะ ตอบ
My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออ้อมโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ไม่ลงเลยอะแหมอภิษตัวเองก็ร้องได้เหอะ

ทำให้เธอเปลี่ยน

เถียงกันเนี่ยนะเกรงใจอายุแม่บ้าง

แม่รุ่นคุณอาสุเทพวงกำแหงนะ
แม่ไม่พูดสักคำเลยนั่งยืนนิ่งอยู่เลย

คุณเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์
เขาคงไม่อาจ ทำให้ เธอ เปลี่ยนใจ ตัดให้ขาดเลยจับ จับจับ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ผู้ชายในฝันวันนี้เปิดบ้านต้อนรับศิลปินหนุ่มรูปหล่อเจมส์เรืองศักดิ์
เจ้าของเพลงเศร้าสุดฮิตไม่อาจเปลี่ยนใจ และเพลงข้าวมันไก่ที่ร้องกันได้ทั้งบ้านทั้งเมือง
เมื่อต้นปีหนุ่มเจมส์ได้หักอกสาวทั้งประเทศ
ด้วยการประกาศแต่งงานกับครูสาวสุดสวย
วันนี้เขาจะมาเปิดเผยเรื่องราวความรักให้แฟนๆ
รวมถึงสามแม่บ้านได้อิจฉาตาร้อนกันขนาดไหน

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับน้องเจมส์เข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันค่ะ
ไม่ต้องเลยสาวๆคะวันนี้คุณแม่ขอเตือนว่างดกระดีกระดา

อ้าวต้องบอกไว้เลยว่าจะทำอะไรต้องเกรงใจภรรยาเขานะ

คือตอนนี้ต้องถามตรงเลยชีวิตพ่อบ้านของน้องเจมส์เป็นไงบ้างคะ?
ชีวิตพ่อบ้านเลยใช่ไหมครับก็จริงแล้วมันก็มันก็คล้ายกับตอนเป็นแฟนกันนั่นแหละ

ค่อยมีอะไรต่างก็เพียงแค่ว่านอนด้วยกัน

อันลูกกาวชอบมาก

เรามีการคุยกันเรามีการมีข้อตกลงร่วมกัน
เราก็แบบใช้ชีวิตแบบด้วยความเข้าใจ

แต่กะจะแบบพูดเรื่องงงเรื่องงานอะไรก่อน

แต่แม่เปิดมาแม่ก็ถามคำถามนี้เลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องถามต่อเลยแล้วกันนะว่า
ไปปิ๊งรักกับภรรยาคนนี้ได้ยังไง

ก็คือว่าไปผมไปทำงานที่
จังหวัดนคร เออ ค่ะ เป็นคนนคร
ภรรยาเป็นคนนคร คนใต้คนใต้คนใต้นะครับ เป็นคนใต้
เสร็จแล้วเนี่ยคือภรรยาเนี่ยเขาเหมือนกับเขา

เป็นแฟนคลับ เออ ประมาณนั้น คือภรรยาเนี่ยเป็นเด็กเรียน
เป็นเด็กแบบเรียนเก่งเด็กเรียนทุนอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะชอบศิลปินก็ชอบอยู่คนเดียวเนี่ย อ๋อเป็นคนไม่อาจเปลี่ยน

แล้วไม่เคยเจอไม่เคยดูคอนเสิร์ตที่ไหนมาก่อน

ไปเจอตรงจุดไหนคะ ไปเจอตอนนั้น ที่โรงแรม ที่โรงแรม
คือผมเนี่ยไปทำงานที่นั่นอยู่ล็อบบี้พักที่นั่น

จริงๆภรรยาเขาสวยจริง สวยจริง

แล้วคู่ของคุณเจมส์เนี่ยมันมีอะไรที่มันต่างกันไหม?

มีอะไรที่เราต้องปรับกันบ้าง
คือก็อย่างที่ทราบเราอยู่ในวงการบันเทิง

เวลาทำงานของเราเป็นเวลาพักผ่อนของเขา
อะไรอย่างเงี้ยเวลาทำงานของเขาเป็นเวลาว่างของเรา
อะไรอย่างเงี้ย ใช่มีแค่นั้นแหละ เรื่องเวลาต่าง เวลางอนใคร
ง้อใคร เออ ผมเป็นคนง้อฮะ

เราต้องเราก็ต้องเหมือนการสารภาพบาป

ก็ทั้งคู่อะเราก็ต้องบอกว่าเราจับอารมณ์ตัวเองได้นะว่า

ไม่มีการร้องเพลงให้ฟังเหรอเวลาง้อ

มีร้องเพลงด้วย
ลงประจำมีไหมเพลงประจำ ก็

หวานเนอะ
แม่ร้องไงอะแม่ ไปเฝ้ามัน เบอร์ มอง

เราคือผมผมเป็นคนอย่างนี้นะ

ที่จะทำให้เกิดการด่างพร้อยเลยแม้แต่นิดเดียว
เพราะว่าอะไรฮะ ใช่เพราะว่าเพราะว่าไอ้ความสุขนั้นน่ะถ้ามันความเชื่อใจหรือมันหายไปนิดเดียวความสุขนั้นจะไม่เกิด เขาเห็นคุณค่า
มันก็เลยมันไม่ใช่อาการกลัวไงฮะมันเป็นอาการที่ว่าเราไม่กล้าที่จะทำอะไรที่ไม่ไม่ดี
คุณเป็นคนดีแฟ้มบุคคลขอตบมือให้
ปรบมือให้เฉพาะเบรกนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะต้องมีมากกว่านี้อีก ครับ
เพราะตอนนี้ชีวิตเราทั้งสามคนก็เสมือนอยู่ใต้เตียงของน้องเจมส์อยู่แล้ว

กลับมาช่วงหน้าเราจะมีเจ็ดสถานการณ์สมมุติรออยู่พักสักครู่ค่ะ
โอเค สมมุติ สมมุติ นะคะตอบสมมุติว่า นะสมมุติ